ชอบฟังเพลงโดยเฉพาะวงดุริยางค์เนี่ยเขามีการประชันกันนะคะ แต่ละวงเขาก็บรรเลงฝีไม้ลายมือกันแบบเต็มที่เลย
ช่วงบ่ายสองค่ะ ที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากนี่เขาก็มีการแข่งขันกันอยู่นะคะคึกคักยิ่งใหญ่ตระการตาและที่สำคัญเนี่ย
โอ้โหวงดุรยางแต่ละวงเนี่ยนักเรียนเขาโชว์ฝีไม้ลายมือกันเต็มที่
ชอบมากอยากดู ค่ะ อ่า ไปดูกันเลยนะคะ เพราะว่าบางวงเขาแข่งระดับโลกกันมาแล้วด้วยอะค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นงานประชันวงดุริยางค์กรุงเทพโคราชกระชับมิตรสองจังหวัดนะคะ ก็สร้างความสุขให้คนไทยตามแนวคิดของผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะ ผู้ว่ากรุงเทพ
เปิดเวทีด้วยความยิ่งใหญ่ของวงดุริยางค์จากโรงเรียนวัดสุทธิวรารามก่อน แล้วก็ตามด้วยวงดุริยางค์จากโรงเรียนวชิรธรรมสาธิต
วงดุริยางโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย และวงดุริยางโรงเรียนสุรนารีวิทยานะคะ
ดูประวัติหน่อยประวัติสี่วงสี่โรงเรียนที่มาประชันวงดุริยางค์กันเนี่ยนะคะ สำหรับโรงเรียนวัดสุทธิวรารามก่อตั้งปีพ.
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ค่ะ ผลงานเยอะมากทั้งชนะเลิศการแข่งขันดุริยางค์เอส อ่า
ส่วนวงดุรยางโรงเรียนวชิรธรรมสาธิต
ก่อตั้งขึ้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โอ้โห เก่าแก่เลยนะคะ

ถ้วยรางวัลความสามารถกลุ่มนักแสดงประกอบยอดเยี่ยม
การแข่งขันวงโยธวาทิตนักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทย
ส่วนโรงเรียนสุรนารีวิทยาเป็นวงดุริยางสาวล้วนค่ะ
ผลงานชนะเลิศคอนเสิร์ตนั่งบรรเลงณเมืองโคเปนเฮเกนเดนมาร์ก
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าแข่งขันชิงแชมป์โลก
เทศกาลวงดุริยางเครื่องลมนานาชาติที่กรุงปลั๊กสาธารณรัฐเช็กนะคะ

และเป็นวงดุริยางเครื่องลมหญิงล้วนโรงเรียนเดียวในประเทศไทยค่ะ
ครั้งติดต่อกันตลอดระยะเวลา สามสิบสอง ปีที่ผ่านมาจนปัจจุบันนะคะ
ปิดท้ายด้วยวงดุริยางโรงเรียนราชศรีมาวิทยาลัย

ชนะเลิศแชมเปี้ยน All Japan Marching Band สองพันสิบแปด ที่ญี่ปุ่น
และล่าสุดยังชนะเลิศการแข่งขันวงโยธวาทิตระดับนานาชาติ

และคว้ารางวัลมายาวเป็นหางว่าวอ่านแทบไม่หมด

น้องเก่งจริงนะคะ
เด็กไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยนะ คะ ใช่ค่ะ